จากรูปปั้นไก่สีเหลืองตัวใหญ่ที่ตั้งอยู่หน้าร้าน
ก็ไม่เห็นมีอะไรที่เป็นรูปร่างของไก่อีกเลยจริงค่ะ

เอาเป็นว่าบอกมาซะดีว่าเอาไก่ไปซ่อนไว้ที่ไหน
ตอนนี้มาบุกที่หน้าเตาแล้วนะครับผมจริงด้วยเราไม่เห็นตัวไก่เลย

เพราะฉะนั้นไก่ไม่มีตัวแล้วลืมไปแล้ว
ใช่ค่ะก็เลยเป็นที่มาของชื่อร้านไก่ลืมตัวค่ะ
เพราะว่าตู้ก๋วยเตี๋ยวไม่มีโชว์ไม่มีโชว์.

ตอนนี้ไก่ไม่มีตัวแล้วแล้วมีอะไรของไก่เหลือบ้าง
ก็จะเป็นสัดส่วนของไก่ที่เรานำมาตุ๋นนะคะก็จะมีเท้านะคะ

น่องค่ะ มีข้อค่ะ มีเลือด มีเนื้อหน้าอกไก่ค่ะ
ตุ๋นไก่ของเราเนี่ยเราใส่อะไรลงไปบ้าง
เราจะใส่สมุนไพรจีนนะคะ ลงไปนะคะ แต่เราจะนำไปคั่วก่อนให้มันหอม
พอรอน้ำเดือดเราก็จะใส่พวกใบเตยลงไปเพื่อดับกลิ่นคาวของไก่ค่ะ ครับผม
แล้วเราก็เอาสิ่งที่เราคั่วแล้วคั่วกับรากผักชีกระเทียมพริกไทยดำอะค่ะ ลงไปตุ๋นค่ะ
แล้วส่วนเคล็ดลับในการตุ๋นไก่ของเราที่ร้านนี้คือเราจะใส่ช้อนสแตนเลสลงไปสาม

เพื่อช้อนสแตนเหล็กมันจะเป็นการเก็บความร้อนแล้วก็คลายความร้อนในตัวค่ะ
แล้วก็จะช่วยให้ตีนไก่เปื่อยเร็วขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะเนื้อไก่มัน เราก็เหมือนว่าใช่แล้วก็ประหยัดแก๊สลงไปด้วยในตัว
กี่ชั่วโมงเนี่ย สองชั่วโมงจากนั้น ก็ให้ความร้อนจากสแตนเลสมันค่อยคายออกมา เรื่อยๆ อ่าละฮะมาดูน้ำซุป กันบ้างดีกว่าน้ำซุปมีอะไร บ้าง ทะ แดม โอ้โ ห ค่ะเราสองชั่วโมงค่ะค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ใน ตัวของน้ำซุปนะคะเราจะ มีตัวไก่ที่เราไม่มีเนี่ยแหละค่ะใส่ไปในหม้อเรียบร้อยแล้วค่ะตัวไก่ที่ไม่มีหมายความว่าหลังจากเราแยกชิ้นเนื้อออกหมดแล้ว
ก็ใส่โครงไก่ลงไป ใช่ค่ะค่ะแล้วก็จะใส่ของน้ำซุปของเราก็จะใส่ใบเตยเหมือนเดิมค่ะเพื่อให้ความ
หอมใช่ค่ะแล้วก็มีขึ้นช่ายรากผักชีแล้วก็สมุนไพรจีนที่เรามีคั่วหนึ่งชุดสำหรับตุ๋นกับคั่วอีกหนึ่งชุดในน้ำซุปค่ะ
แล้วก็กะหล่ำปี เมื่อกี้เห็นกะหล่ำปีทั้งลูกเลย มะระค่ะ อย่างที่คุณแตงโมบอกนั่นแหละค่ะ
โครงไก่ทั้งหมดจะถูกเอามาต้มเพื่อเพิ่มความหวานให้กับน้ำซุปแต่ไม่ต้องควานหาให้เสียเวลานะคะ
เพราะว่าเขาต้มจนเปื่อยชนิดที่เรียกว่าตักขึ้นมาก็เอามาประกอบเป็นรูปเป็นร่างไม่ได้
ส่วนอีกหนึ่งความหวานนี้ได้มาจากเจ้ากะหล่ำปีนั่นเองค่ะโดยหลังจากที่เคี่ยวโครงไก่จนสุกได้ที่แล้ว
จะใส่กะหล่ำปีลงไปแล้วต้มต่อด้วยไฟปานกลางเรื่อยจนกว่าจะปิดร้าน
เรียกว่าซุปหม้อนี้จะเต็มไปด้วยรสชาติหวานกลิ่นหอมตั้งแต่กระบวยแรกจนหยดสุดท้ายนั่นเองค่ะ
เอาล่ะเส้นมีเส้นอะไรบ้างจ๊ะ เราของเรามีเส้นเล็กเส้นบะหมี่เส้นหมี่ค่ะ
แล้วก็เป็นเส้นเล็กแห้งอันชันค่ะ เป็นยังไงเส้นเล็กแห้งอันชัน
คือเส้นเล็กอันชันของเราก็เป็นเส้นเล็กตามปกติเรา แช่น้ำให้นุ่มก่อนนะคะ อืม อืม
แล้วเราคั้นน้ำอัญชันมาเพื่อไอ้นี่อีกทีนึง ให้มันมีสีสัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นั่นเองนะครับผม เอาล่ะชิมเลยแล้วกันนะ
เอาขอลองเส้นเล็กอันชันกับบะหมี่ค่ะไก่นะครับผมได้ค่ะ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

ลูกค้าบางคน ชอบใส่อันนี้ลงไปอะค่ะ เพราะว่าจะได้แบบว่าเหมือนเข้มข้นขึ้นโดยที่ บางทีไม่ต้องปรุง มันเป็นน้ำซุปซุปเปอร์ค่ะ ใช่ค่ะ ใส่ลงไปคือเราจะเป็นส่วนผสมของทางร้านมาแล้วค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ อืมอันนี้ อันนี้คืออะไร อ๋อน้ำซุปของซุปเปอร์ อ่าฮะ คือปรุงสำเร็จมาแล้ว ถ้า ชอบกินรสจัดก็ใส่ลงไป

นี่มันเปื่อยเลยเนอะกัดนิดเดียวหลุดออกมาเลยนะครับผมนี่นะฮะโอเค
รสชาติจัดจ้านถึงใจวัยรุ่นอย่างเราจริงจริงมาถึงเมนูนี้บ้าง
ครับผม อันนี้ก็เมนูนี้ก็ลูกค้าสั่งเยอะมาก อ่าฮะ
เป็นเส้นเล็กแห้งอันชันไก่ฉีกค่ะ เส้นเล็กแห้งอันชันไก่ฉีกนะครับผม
ไอเดียนี้มาจากไหนทำไมต้องทำเป็นเส้นอันชัน
คือเรื่องของเรื่องคือที่บ้านย่าหนูว่าเขาปลูกอัญชันไว้เยอะ
หนูก็เลยเอามาคิดว่าทำยังไงที่มันจะดูมีแบบว่าดูใหม่สำหรับที่นี่ที่บางแสนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยทำมาคู่กับน้ำมะนาวอัญชันค่ะ ใช่ค่ะ อ๋ออันนี้มาคู่กันเมนูนี้
ทานเส้นอันชันกับน้ำมะนาวอันชันนะครับผม กินยังไงเห็นบอกมีน้ำจิ้มสูตรพิเศษด้วยเช่นกัน
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มสำหรับก๋วยเตี๋ยวแห้งของเรานะคะ
ปกติก๋วยเตี๋ยวแห้งที่อื่นอะเขาจะใส่แค่ซีอิ๊วหวาน ครับ
แต่ของเราอะค่ะปรุงไว้หมดในนี้เรียบร้อยแล้ว ใช่ค่ะ ปรุงรสแล้ว
แซ่บถึงใจเหมือนกัน ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลย ค่ะ
น้ำกับแห้งก็มีน้ำจิ้มที่แตกต่างกันด้วย ใช่ค่ะ
เราก็จะเสิร์ฟคู่กับตัวน้ำซุปตัวนี้น้ำซุปของเราจะแตกต่างกับน้ำซุปตัวนี้
เพราะน้ำซุปสำหรับกินก๋วยเตี๋ยวแห้งเราจะใส่พวกขิงอ่อนลงไปด้วยค่ะ
แล้วก็สาหร่ายเพื่อให้น้ำซุปหอมขึ้นมาอีก จะได้แตกต่างกับน้ำซุปก๋วยเตี๋ยว คือ
ใส่อยู่ในหม้ออยู่แล้วหรือว่ามาใส่ต่างหาก แยกออกมาต่างหากนะ ใส่ต่างหากค่ะ ใช่ค่ะ
คือน้ำซุปเดียวกันแต่มีการใส่ สาหร่าย เข้าไป สาหร่าย กับ ขิงอ่อน
ขิงอ่อนเข้าไปใช่ค่ะอ่าอืมจะมีความหอมของขิงขึ้นมาเลยทีเดียวนะฮะ
ค่ะ อืม
พอทานเข้าไปมันขิงมันก็ดึงรสชาติอย่างอื่นขึ้นมาด้วย ใช่มันก็
ชิมอันชันนี่มันจะเปลี่ยนรสของเส้นไหม มีแค่สีอย่างเดียวนะ ตัวนี้เป็นแบบไก่ฉีก จะสังเกตได้ว่าเนื้อไก่ฉีก ไม่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้เยอะจริงจริงขี้ไปตรงไหนก็เจอเนื้อไก่ฉีกนะฮะอย่างนี้ชามเท่าไหร่เอ่ย
ห้าบาทเท่ากัน ค่ะ ห้าสิบห้า บาทเท่ากันนะ
ถ้าเป็นแบบแห้งรสหวานจะนำจากซีอิ๊วดำ ครับผมใช่ค่ะ
แล้วความแซ่บอื่นก็จะตามมาทีหลังอ่าโอเคเมนูอื่นในร้าน
มีเมนูอะไรอีก เมนูในอื่นในร้านที่แบบไอ้นี่ก็คือเป็น
ซุปเปอร์หม้อไฟค่ะแล้วก็มีเมนูข้าวเราก็มีค่ะ
เป็นข้าวลาบไก่กรอบข้าวยำไก่กรอบค่ะ ก็สามารถมาทานได้เลย
ใช่ค่ะ ซุปเปอร์หม้อไฟเริ่มต้นที่เจ็ดสิบห้าบาทค่ะ ซุปเปอร์หม้อไฟนี่หม้อเท่าไหร่
สายสาม ค่ะ ค่ะ สายสามก่อนลง หาดนะ
เพราะคอนโดนี่ของเรา ไม่ใช่ค่ะ

ร้านเปิดเก้าโมงเช้าค่ะ จนถึงสามทุ่มค่ะอืม

หนูเปิดมาปีนี้ย่างปีที่สามค่ะ

ผลตอบรับค่อนข้างโอเคค่ะ
หนูก็จะมีกลุ่มทั้งคนทำงานแล้วก็ นักศึกษาค่ะแล้วก็ส่วนมากตอนนี้ก็จะมีแบบว่าใครไปใครมาก็จะมาที่เนี่ยค่ะ ใช่ อืม เริ่มดังแล้วว่างั้น เอาละครับถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวบางแสนนะครับก็สามารถที่จะมาลองทานได้นะครับกับร้านไก่

ขอบคุณมากเลยครับผมขอบคุณครับ ค่ะสวัสดีค่ะ เรียกว่าถ้าอยากจะหาเมนูสารพัดไก่ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือข้าวไม่ต้องลังเลเลยล่ะค่ะเดินดิ่งตรงเข้ามา
ร้านไก่ลืมตัวนะบางแสนรับรองว่าอิ่มท้องอย่างแน่นอน
จัดไปแล้วกับสามเมนูก๋วยเตี๋ยวไทย
ที่มาทั้งหม้อไฟชุดใหญ่ก๋วยเตี๋ยวไก่ชามโต

แต่เมนูแสนสุขของเรายังไม่หมดเท่านี้
เพราะช่วงหน้ามีพาสต้าในคาเฟ่ชิคใกล้หาดบางแสนมาฝากกันค่ะ